ไปดูบทสรุป ห้า ชีวิตที่คิดว่าโดนลักพาตัวกันหน่อยนะคะ
สำหรับครอบครัวเครือญาติของคุณอุสา
คุณอุสาลูกสาวคือน้องบีม

หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยไปเจอตัวเรียบร้อยแล้ว
ที่นนทบุรีที่วัดช่องลม
สุดท้ายถูกคุมตัวไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
นี่บิ๊กโจ๊กไปสอบเองที่สพปากเกร็ด
วันนี้สพท่าสารามารับทั้งห้าคน
กลับบ้านที่นครศรีธรรมราชแล้วนะคะ
อันนี้คือบรรยากาศเมื่อวานที่วัดช่องลม
ที่บิ๊กโจ๊กคือไปเองแล้วไปถามข้อมูลเองตรงนั้นต่อหน้าเลยอะค่ะ
นี่นี่คือล่าสุดวันนี้สพท่าส

ขึ้นรถตู้พากลับบ้านที่นครศรีธรรมราชแล้วนะคะ

ซึ่งจากการสอบถามข้อมูลจากตำรวจเขาบอกว่า
ทั้งห้าคนก็กินอิ่มนอนหลับดีไม่ได้มีท่าทีเครียดหรือว่ากังวลอะไร
เช้าขึ้นมาเนี่ยตำรวจสภท่าสารามาถึงปุ๊บ
คนก็อาบน้ำแต่งตัวขนสัมภาระขึ้นรถตู้ตำรวจ
มีพันธุ์ตำรวจโทเกษมสิทธิ์จำปาทอง
รองผู้กำกับการสอบสวนสพท่าสารามารับด้วยตัวเองเลยนะคะ
เพราะเดี๋ยวเกิดกลัวหายระหว่างทางหรือเปล่าไม่แน่ใจ

แผนผังเมื่อสักครู่นี้ค่ะคุณอุสาเนี่ยนั่งเบาะแถวสามคู่กับน้องฟ้าใส
นี่นะคะส่วนเบาะแถวสองเนี่ยก็จะเป็นบีมกับรุ้งนั่งคู่กัน
ส่วนน้องฟอร์ดนั่งตักคุณตำรวจ

ใช่ค่ะมุ่งหน้าสู่นครศรีธรรมราชตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ
ซึ่งบรรยากาศที่บ้านของพี่สาวของคุณอุสาแล้วก็ญาติญาติตอนนี้ก็
เตรียมรับขวัญหลานกันเตรียมรับครอบครัวกลับบ้านนั่นแหละ
ต้มน้ำยาขนมจีนเตรียมกับข้าวเตรียมแกง
ที่นางสาวอุสาแล้วก็ญาติญาติชอบมานั่งรอกันเลย
เพราะไม่เจอกันสองเดือนกว่าแล้วดูสิเห็นไหม
นั่งรอพร้อมกับว่ามาถึงปุ๊บเหนื่อยได้กินข้าวพูดคุยกันหน่อย
คุณน้ำฝนต้องบอกว่าคุณน้ำฝนคือคนแรกทำให้เรื่องนี้เนี่ยมาถึงหูสื่อมวลชนต่าง
เธอก็มารอหลานที่สพท่าสารานะเธอบอกเธอตื่นเต้นอยากเจอหน้าหลานเร็
เร็วก็เลยโทรศัพท์หาตำรวจที่อยู่บนรถจะขอคุยกับน้องฟอร์ดทันทีที่คุณน้ำฝนได้ยินเสียงหลานเนี่ยน้ำตาไหลเลยนะ
แล้วบอกกลับบ้านได้แล้วนะ น้องฟอร์ดก็โต้ตอบกลับมาสั้นๆบอกว่าเขาพาผมไปเที่ยวที่ไม่ได้กลับเพราะเขาติดธุระ

มัน

เออเออได้กลับบ้านเนี่ยหน่อยนะ
คุยกับหลานเสร็จก็บอกขอสายนะ

ฟังเมื่อวานนะคะว่าก็ไปเที่ยวไปเที่ยวจริงไม่ได้มีอะไร
แต่ว่าสองเดือนแล้วไม่ส่งข่าวไม่บอกใครเลยนะ
เขาก็เป็นห่วงนะฮะ ไม่มีโทรศัพท์ไงก็อย่างที่บอกไป
ไม่มีโทรศัพท์ก็เลยไม่ได้ติดต่อมาแบงค์ไม่ได้ทำอะไรเลย
แบงค์พาไปเที่ยวจริง คุณน้ำฝนเองก็ยังคงยืนยันความคิดตัวเองว่า
ว่ามันไม่น่าใช่ทริปท่องเที่ยวอะก็อย่างที่บอกไปเที่ยวเนี่ย
ไม่มีรูปเลยเหรอ อืม ไปตั้งหลายจังหวัดขึ้น
เหนือเชียงรายเชียงใหม่แวะพยาวไม่มีรูปมากรุงเทพอีก
ก็ไม่มีมือถือไม่ใช่เหรอฮะ แล้วเที่ยวกันยังไงอะ
นี่ไงคุณน้ำฝนเขาก็สงสัยอะเขาสงสัยว่าน่าจะต้องถูกหลอกไปทำอะไรบางอย่างแน่

ส่วนตัวหนูว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างที่แกยังไม่กล้าบอกหรือว่าอาจจะโดนบังคับอะไรความคิดของหนูเองนะคะ
ที่สันนิษฐานไป เพราะปกติน้าเป็นคนที่ไม่เคยทิ้งแม่ไม่เคยเป็นคนที่ไม่เคยทิ้งครอบครัว
และเป็นคนที่ห่วงใยเรื่องการเรียนหนังสือของลูกที่สุดปัญหาในครอบครัว ก็ก็น่าจะมีตั้งแต่ที่นายแบงค์เนี่ยเข้ามาค่ะ
เรื่องอะไรอะพี่ ก็ทางครอบครัวก็คือเหมือนพ่อของฟ้าใสก็คือ
เขาก็คือห้ามอะไม่ให้คบกันอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็คือ ยังเหมือนไม่อยาก
เพราะว่ารู้ว่าคือทีท่าของไอ้คนนี้มันมันไม่ใช่คนดีอะค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้อีกแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยเดี๋ยวทั้งห้าชีวิตน่าจะเดินทางถึงบ้านแล้วนะคะ
คำนวณเวลา เป็นวินาทีที่ทุกคนนั้นรอคอยแล้วก็ตื่นเต้นมากนะครับ
รถออกจากนนทบุรีใช่ไหม ลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชเนี่ย ใช่ค่ะ
เพื่อจะได้กลับบ้านและทุกคนก็รอต้อนรับนะครับ อย่างที่บอกนะสองเดือนแล้วนะฮะ
ที่ไม่ได้เจอหน้าค่าตา นายสุพจน์สามีนางสาวอุสา นี่นายสุพจน์ใช่ไหม
ตัดสินใจเดินทางมานั่งรอหน้าบ้านนี่นะฮะ มานั่งรอเมียรอลูกครับ
ที่มาหินอ่อนที่โรงพักษ์สพท่าสาราตั้งแต่ทุ่มสี่สิบคุณ
โอ้โห นี่ก็ประมาณผ่านไปแล้วประมาณชั่วโมงเศษนะฮะ
เมื่อกี้คุณเห็นไหมเขาก้มหน้าร้องไห้คือเงยหน้ามานี่น้ำตาคลอตลอดเวลาครับ
ร้องไห้ร้องอยู่แบบนั้นนะฮะเนี่ยปาดน้ำตา
คุณสุชาดานักข่าวของเราคือนั่งดู น้ำตาซึมไปด้วยเลย
เขาร้องแต่เมื่อวานที่เห็นคลิปน้องฟ้าใสเข้าห้องน้ำในปั๊มแล้ว

คุณดูสินักข่าวของเราที่ตามเรื่องนี้โอ้มันหลายความรู้สึกหลายอารมณ์มากนะ
จากความรู้สึกเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วจะเจอไหม
พอเจอปุ๊บเอาไปไหนกันมาแล้วนี่กำลังจะกลับแล้ว

คำแรกที่นายสุพธบอกกับเราว่าถ้าเกิดว่าเจอ
อยากจะถามอยากจะคุยกับน้องฟ้าใสลูกสาวคือ
ทำไมไม่โทรหาพ่อ ทำไมหนูไม่โทรหาพ่อล่ะลูก อืม
ส่วนเมียเนี่ยยอมรับผิดหวังเหมือนกันนะ
อยู่กินกันมาไปหลงเชื่อผู้ชายที่เพิ่งเจอกันไม่กี่วัน
ผมกับเมียอยู่กินกันมาสิบสามปีนะ
ทำไมไม่เชื่อทำไมไปเชื่อผู้ชายคนนั้นน่ะ
วันนี้ต้องขี่มอเตอร์ไซค์มาหาทุกคนเพราะ
ผู้ชายที่ชื่อแบงค์เขาเอาไปทุกอย่างเลย
เขาเอาเมียผมไปเอาลูกผมไป
ระหกระเหินตลอนตลอนตลอนไปแบบนั้น
หลังจากนี้ถ้าคุยตกลงกันได้ก็ตั้งใจว่าจะพาลูกสาว
อยากจะพาลูกไปกินหมูกระทะก่อนต้อนรับการกลับมา

และจะพาลูกไปเรียนที่สุราชธานีแล้ว
พ่อบอกแบบนี้นะฮะ ลองฟังครับ
คำแรกที่เจอครับอยากจะพูดอะไรกับฟ้าใสครับ
ทำไมไม่โทรหาพ่อเลย

ตื่นเต้นไหมพอรู้ว่าเขาปลอดภัยได้เจอกับตำรวจแล้วอะไรแล้ว

ยิ้มนะ ถามโกรธแบงค์ไหม?

เรามากกว่า อะสุดท้ายอยากจะขอบคุณหน่วยงานที่ เข้ามาช่วย ขอบคุณทุก ครับ
ขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับที่ช่วย

เสียใจมากเลย โกรธโกรธไหม ก็โกรธ โกรธเขาเหรอ โกรธคนของเรามากกว่า พ่อบอกแบบนี้น่าจะหมายถึงเมียหรือเปล่า ค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้คนที่น่าจะไขข้อข้องใจไขปริศนาและน่าจะมีอะไรได้เป็นน้ำเป็นเนื้อกว่านี้เนี่ย ตอบคำถามที่เคลียร์เนี่ย นั่นก็คือ เอออยู่ไหนแล้วเนี่ย แบงค์ลมกรดไหม คือเมื่อวานนี้ตำรวจบอกว่าเท่าที่ไล่ดูจากสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยแบงค์ยังอยู่กรุงเทพอยู่ย่านมีนบุรี วันนี้ตำรวจ

ข้อหาคือร่วมกันพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีก็คือพรากผู้เยาว์นะคะ ถ้าจับได้เมื่อไหร่ก็จะนำตัวกลับไปดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรท่าศาลาทันที วันนี้เราได้ภาพกล้องวงจรปิดซอยทางเข้าวัดช่องลมมานะคะ บันทึกภาพรถของนายนวพลคนขับรถคนที่สองอะที่ขับฟอร์ จูเนอร์สีดำ พาทั้งห้าชีวิต ครับ อา ครับ

ใหญ่ด้วยตรงนั้นถนนตั้งสี่เลนนะคะ อืม เอาตกลงนะว่าพลเลี้ยวไม่เลี้ยวเนี่ย

แล้วก็ถอยมาเลี้ยวเมื่อกี้ตีวงไม่พ้น ครับ
แปลว่าใช้เวลาแค่ยี่สิบห้านาทีในการไปส่งทั้งห้าคน

แล้วเราก็ได้ภาพกล้องวงจรปิดในวัดช่องลมนาทีที่ทั้งห้าชีวิตเดินเข้าไปในศาลา
บ่ายโมงสามสิบสามนาทีเมื่อวานนี้จำได้ไหมคะ
เมื่อวานนี้เราเห็นภาพนี้ตอนที่บอกว่าเจอทั้งห้าคนแล้วที่วัดช่องลมอะเป็นภาพนี้แหละ
แล้วบ่ายโมงห้าสิบสองนาที นายนวพลก็เดินมาค่ะ

นี่เรานำลูกศรชี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะคะ
นวพลเดินมาที่ศาลแล้วก็เดินผ่านเข้าไปในสารา
จุดหมายก็คือท่าน้ำซึ่งทั้งห้าคนเดินไปที่ท่าน้ำก่อนนั่นแล้ว
กล้องวงจรปิดตัวเดิมก็จับภาพนายนวพลเดินย้อนกลับมาตอนประมาณบ่ายสองโมง
นี่ค่ะเดินย้อนกลับมาคนเดียว
ตรงไปที่ลานจอดรถของวัดแล้วก็ขับรถสีดำของตัวเองออกไป
นายนวพลใช้เวลาอยู่ที่ท่าน้ำสิบสี่นาทีนะคะ
นี่คือบทสรุปแต่ถ้าจะสรุปจบได้จริงต้องเจอแบงค์ก่อน
ใช่ครับ เหล่านี้ก็ไล่เลียงภาพวงจรปิดให้ดูนะครับว่าก่อนที่จะไปเจอทั้ง ห้า ชีวิตนั้นเป็นอย่างไรบ้างอย่างค่ะ
บอกนะครับว่านี่เป็นภาพหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทีมข่าวของเราก็ได้มา

คุณผู้ชม คุณสุชาดาเองก็ไปรอปักหลักทำข่าวอยู่ด้วยนี่ฮะนายสุพจน์ โอ้นายสุพจน์นี่คือโผล่เข้าไปกอดลูกสาวก่อนเลยนะคะ
ทุกคนมีแต่น้ำตานะแต่เป็นน้ำตาของความดีใจ
ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งและยังปลอดภัยดีด้วยทุกคน
ใช่เพราะตลอดระยะเวลาสองเดือนกว่าที่ติดต่อไม่ได้
คนทางบ้านไม่ว่าจะเป็นแม่คุณอุสาคุณน้ำฝนใช่ไหม
ที่เป็นป้าของน้องฟอร์ดหรือว่าจะเป็นครอบครัวของน้องรุ้ง
แล้วก็นายสุพศที่ลูกเมียหายไปติดต่อไม่ได้เนี่ย
เขากังวลมากเพราะกระแสข่าวมันออกมาเยอะแยะมากมายเลยว่า
ถูกปืนจี้บ้างล่ะค้ามนุษย์บ้างล่ะ
เขาก็กลัวว่าจะไม่ได้เจอครอบครัวเขาอีกไง
ตอนนี้ก็คือเดินเข้าไปในโรงพักแล้วนะครับ
ที่ก็มาบอกว่าให้ไปทางห้องนี้
ไปอยู่ที่ห้องนั้นก่อนน่าจะไปพักก่อน
เพราะว่านั่งรถมานี่ก็หลายชั่วโมงนะ ใช่ค่ะ
ก็ตั้งแต่เช้าอะก็สักกี่ชั่วโมงได้คุณสิบเจ็ดชั่วโมงได้ไหม
กว่าชั่วโมงไปนครศรีนี่ไกลไกล

ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ ห้า ชีวิตหายตัวปริศนา
เดือนล่าสุดนี้กลับถึงนครศรีธรรมราชแล้วเรียบร้อย
และนักข่าวของเราก็รอติดตามข่าวนี้มา
วันนี้ทั้งครอบครัวได้กลับมาเจอหน้ากันอีกครั้ง

จะรายงานให้ทราบต่อไปโดยเฉพาะยังไม่ลืมนะ
แบงค์ลมกรดใช่ไหม ชื่อนี้ที่มีข่าวมาหลายวันแล้วใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องดูว่าอยู่ที่ไหนพาห้าคนไปเที่ยวจริงใช่ไหม

อยากจะเห็นภาพที่ไปเที่ยวไปถ่ายกัน รอติดตามนะครับ